เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นสองคน
เขาเอาปืนไปดักยิงวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
ตำรวจไปจับได้นะคะแล้วเขาก็รับสารภาพบอกว่า
ก่อเหตุไปเพราะว่าไม่พอใจเสียงเครื่องยนต์
ของรถจักรยานยนต์คันที่วัยรุ่นที่ถูกยิงค่ะ
เดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่ถูกหูถูกตาไปหมดนะ
นิดเดียวเองสำหรับเหตุการณ์เรื่องนี้

ที่นำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่ง

รำผู้ที่บาดเจ็บนะคะก็คือ
นายเจษดาอุไรพันธ์เป็นชาวบ้านสำโรงตำบลวังเหนืออำเภอบ้านด่าน
ได้รับบาดเจ็บที่ร่างกาย สาม จุดด้วยกัน
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ขณะที่นายเจษดากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ถูกนายทวีสิตคงสุกหรือเคิล
กับเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีอีกหนึ่งคน

พอตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้แล้วก็นำตัวมาสอบสวน
ไปถามนายทวีสิตนายทวีสิตบอกว่า
คืนวันเกิดเหตุนี่นั่งดื่มสุราอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ที่นายเจษดาขับขี่ผ่านมาหน้าบ้าน
เขาบอกว่านายเจษดาเร่งเครื่องหรือว่าเบิ้ลเครื่องใส่ด้วย
ก่อให้เกิดความรำคาญเสียงดังมากนะคะ
เขาก็เลยชวนเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
เอาปืนไปไปดักที่อีกฝากหนึ่งของหมู่บ้าน
พอนายเจษดาขี่รถผ่านมาที่จุดนี้จุดที่ดักซุ่มรออยู่เนี่ย

นายทวีสิตรับสารภาพเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุซื้อมาจากกรุงเทพมหานคร
ขณะที่ก่อนหน้านี้เขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ

แม่ของผู้ที่ถูกยิงก็คือแม่ของนายเจษดานี่บอกว่า
ผู้ต้องหาไม่น่าก่อเหตุถึงขั้นยิงกัน
ถึงกับมุ่งเอาชีวิตขนาดนี้เลยค่ะ ค่ะพูดกันดีๆก็ได้ ทำไมต้องยิงกันฆ่ากันด้วยล่ะลูก ค่ะ ไม่มีอะไรเสียใจมากเท่านี้อีกแล้วค่ะ เสียใจมากๆค่ะ ใช่ไหม ที่ว่ายังไงต้อง
ก็แจ้งสองข้อหานะคะพยายามฆ่าและครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ